ทำดีเราต้องชื่นชม

แต่คนนี้เขาสามารถเก็บ
เงินของผู้โดยสารชาวจีนที่ลืมกระเป๋าเอาไว้เนี่ย

เขาไม่เอาไปไปส่งตำรวจสุดท้าย
นักท่องเที่ยวได้รับเงินคืนไป
เรียบร้อยแล้วคนดีแบบเนี้ย

นายวรการอาวาสอายุสี่สิบสองปี

บอกว่าเขาเก็บเงินสดได้สี่แสน
ผู้โดยสารลืมไว้ที่เบาะหลัง

รับผู้โดยสารผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชาวจีนมา
จากหน้าคอนโดยูดีไลท์ตลาดพลู
รัชดาพิเศษแขวงดาวคนองเขตธนบุรี

เปลี่ยนรถน้ำระหว่างจอดติด

มันมีกระเป๋าอะไรวางอยู่ข้างหลัง

เงินสี่แสนบาทอยู่ครบเลย

แล้วก็รีบขับรถไปมอบให้กับตำรวจ

ว่าถนนเส้นนั้นเขาเรียกว่าอะไร เขาบอกให้ไปส่งที่ไหน เขาบอกว่าให้ไปส่งที่สน.
จักรวรรดิผมไปไม่ถูกผมบอกว่าพี่บอกทางผมแล้วกันนะ

ไฟแดงตรงเลยแยกไฟฉายมา

ไหมเพื่อว่าผมจะกลับบ้านเข้ามาล้างรถไงฮะถ้าไม่
ผู้โดยสาร ผมผู้โดยสารพอดีอะครับผมก็หยิบขึ้นมาดูเฮ้ยถอดเสื้อผ้าเขานี่หว่ามันหนักพี่หนัก
ผมไม่รู้ผมหยิบขึ้นมาไว้เบาะข้างผมแล้วผมก็เปิดดูเฮ้ยเงินนี่ว่า
ผมก็รีบโทรหาแม่เลย แม่หนูเจอเงินเนี่ยในกระเป๋าเยอะแยะเลยแม่เอาไงดีแม่
บอกให้ต่อบ้าน พาน้องมาโรงพักมาแจ้งความแล้วโทรติดต่อเจ้าของให้มามารับที่โรงพักนี้
เรามองคนแค่ภายนอกไม่ได้จริงถึงแม้จะมีหนวดไว้พงไว้ผมแต่จิตใจดีเหลือเกิน
หล่อเข้มความดีก็เข้มข้นมาก ใจเขาหล่อมากหลังจากนั้นตำรวจติดตามตัวเจ้าของกระเป๋าได้
สาวชาวจีนชื่อว่าเฉินอูหวนครับอายุ สามสิบ ปี มารับเงินคืนนะฮะดีใจสิ
เฉินอูหวนเขาบอกว่าตนเองเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยมาเยี่ยมพี่สาวแล้วก็แต่งงานมีสามีเป็นคนไทย
แต่พอมันมีโควิดสิบเก้ากลับจีนไม่ได้ ปิดน่านฟ้านะก่อนเกิดเหตุให้พี่สาวเอาเงินไปเข้าธนาคาร อืมก็ต้องอยู่
ก็เลยขึ้นแท็กซี่มาเพื่อที่จะไปธนาคารนะแต่คนขับอย่างที่บอกว่าเขาไปไม่ถูก
ก็เลยขอลงเปลี่ยนรถแล้วลืมกระเป๋าเอาไว้ก็ดีใจมากเลยพอตำรวจประสานไป
ได้กระเป๋าได้เงินคืนสุดท้ายมอบสินน้ำใจกลับไปให้คุณวรการหนึ่งหมื่นบาทนะ
ก็ถือว่าเป็นพลเมืองดีทำดีก็ต้องได้ดีแบบนี้นะครับ
แล้วจะบอกว่านี่ไงขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะ
คนทำดีนะคะอยากบอกต่อนะคะ
คุณวาการตัดตัดเก็บไว้เลยนะนี่ไง เล่มนี้นะ

ไม่ใช่ว่าทุกคนนะจะได้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะ